ปรากฏว่ามีรถตู้มาขนาดซ้ายแล้วมาปาดด้วย
น้องขอดูบัตรประจำตัวกู้ภัยหน่อยดิ
น้องขอดูใบอนุญาตติดไซเรนหน่อยดิ

ไอ้หยังวะ
สุมาเตอร์ค่ะน้องมา ค่ะน้องขอโทษแต่ค่ะ น้องอ๋อ
อย่างก็ค่ะ ไซเรนค่ะ ไฟหยัง เออ คือน้องมาตาม
น้องบัตันหันค่ะ
นะพี่เบิร์ต อะไรนะ ชัด ตำรวจชัด
เดี๋ยวดูพร้อมกัน อีกทีหนึ่ง เผื่อใครจะไม่เห็น ดูอีกรอบดูอีกรอบ เนี่ย
แล้วพวกเราไม่เข้าใจตำรวจสืบไงตำรวจสืบ นอกเครื่องแบบ อ๋อนอกเครื่องแบบ

สืบแหละ เออ ตำรวจสืบนะ ใครคิดเห็นเหมือนพี่เบิร์ตกดหนึ่งค่ะ
ดูเรื่องนี้คุณผู้ชมเห็นทรงมาแบบนี้แล้ว
ไม่น่าจะใช่ไหมอะฝั่งกู้ภัยสาว
สุมาตะเจ้าสุมาตะเจ้าขอโทษค่ะขอโทษค่ะอยู่แบบ นี้ค่ะ อืม
แล้วกล้องหน้ารถของกู้ภัยเนี่ยนะก็จับภาพได้ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงด้วยแหมผู้ชายจากรถตู้คันขาวนี่
ลงมาปั๊บมาขอตรวจบัตรประจำตัวกู้ภัย
มาถามหาใบอนุญาตติดไซเรน
คือเหตุการณ์นี้เห็นฟ้ามืดมันเกิดขึ้นสองทุ่ม
กว่าตรงใกล้แยกแม่มาลัยปลายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะ
ไปถามกู้ภัยคนนี้หน่อยชื่อคุณเมย์ค่ะ
คุณเมย์เล่าให้ฟังบอกว่าคืนนั้นน่ะเธอขับรถติดไฟแดง
แล้วรถตู้ขาวคันนี้ก็มาเหมือนกับว่าขนาดข้างอยู่ใช่ไหม
ขับนำไปแล้วก็ปาดปั๊บบังคับให้เธอจอด
ทีนี้คนที่ลงมาจากรถกางเกงขาสั้นมาเลย
แล้วท่าทาง ลิ้นเขาดูเปรี้ยวอ้อแอ้อแอยังไงก็ไม่รู้
มาต่อว่าหาว่าคุณเมย์เปิดไฟสูงใส่
คุณเมย์ก็เลยซูมาเตอร์เจ้าขอโทษไปแล้ว
แต่ว่าเขาก็ไม่หายโกรธมีการบอกด้วยนะ
รู้จักกับกู้ภัยแม่โจ้แล้วก็ขอตรวจบัตร
ขอตรวจใบอนุญาตติดไซเรนคุณเมย์อธิบายแล้วว่า
เนี่ยน้องเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยคือน้องก็เลยติดสัญญาณไซเรนแบบนี้
แบบนี้อันนี้เอาให้นักข่าวดูค่ะ
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่ฟังยังไงยังไงจะตรวจบัตรให้ได้

โดนผู้ชายคนนั้นมายืนเกาะประตูไว้แบบนี้
บัตรมี บัตรมีก็ทำไงดีอะ
โทรหาหัวหน้าแต่ตอนโทรหาหัวหน้า
โดนกระชากเอามือถือไปจากมือเลย

นี่โชคดีพลเมืองดีเขานั่งกินเตี๋ยวอยู่แถวนั้น
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นเหตุการณ์ มาช่วยคุณเมย์ครับ
คราวนี้แหละโทรเรียกตำรวจมา
เอ้าพี่เบิร์ตถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะตำรวจ
จะมาจัดการตำรวจของพี่เหรอตำรวจสืบอะ

เออคือตอนที่ตำรวจมาปรากฏว่า

เอ้าทำไมไม่อยู่รอเจอตำรวจก่อนอะ

ก็ในเครื่องแบบมาแล้วนอกเครื่องแบบไปก่อน

ทีนี้คุณเมย์ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแม่แตงค่ะ
แล้วล่าสุดรู้ไหมคุณผู้ชม
คนขับรถตู้ขาวน่ะติดต่อไปหาคุณเมย์แล้วนะ
ติดต่อไป ไปขอตรวจอีกรอบหนึ่งว่ามีมีบัตรไหมแล้วก็
ไปขอ ขอโทษ
ไม่ได้ไปขอตรวจไปขอโทษ
คุณเมย์บอกว่าอ๋อไม่หรอกค่ะ
เดี๋ยวน้องจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
แล้วไอ้ที่คลิปที่โพสต์เนี่ย คือทางฝั่งนั้นนะเขาขอให้คุณเมย์ลบด้วยนะ เออเออเออเออ

ลบค่ะ นี่นี่ อ่านะครับ

อย่างไรก็ตามถ้าถ้าคุณเป็นตำรวจจริงนะ
แล้วเป็นตำรวจสืบอย่างที่พี่เบิร์ตคาดไว้เนี่ย

จังเลย ให้พื้นที่ให้พื้นที่